ไปดูเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีกันบ้างนะครับ
เพราะว่าชายวัยหกสิบปีเนี่ยหึงโหดยิงอดีตแฟนทั้ง
ทั้งที่ก่อนหน้านี้นั่งกินเหล้าด้วยกันแท้นะฮะ
ยิงอดีตแฟนเข้าไปหลายนัดจนเสียชีวิต
แล้วก็มีการยิงเพื่อนบ้านที่เข้ามาแย่งปืน
เสียชีวิตไปอีกรายหนึ่งนี่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปพยายามกู้ชีพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสองที่ผ่านมานะฮะ
ตำรวจสพปากคลองรังสิตเข้าตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่ง
ในซอย ยี่สิบแปด ประดิษฐ์เจริญ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ
พบผู้เสียชีวิตสองรายก็คือหนึ่งนางสาวชุดาภาตรีโอดอายุห้าสิบสามปี
เป็นอดีตแฟนของผู้ก่อเหตุนะครับมีอาชีพเป็นแม่บ้าน

ถูกยิงเข้าที่หน้าผากหนึ่งนัดแขนขวาหนึ่งนัดแล้วก็ขาขวาหนึ่งนัดนะครับ
ส่วนศพที่สองก็คือศพของนายจนุกิจพงยพัฒน์อายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดหน้าอกหนึ่งนัดแล้วก็ท้องหนึ่งนัดนะครับ
ห่างกันไปประมาณห้าเมตรนะฮะศพทั้งสองห่างกันห้าเมตรนะครับ
อกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
ใกล้กันพบโต๊ะบนโต๊ะเนี่ยมีขวดเบียร์เปล่าวางอยู่สามขวดเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายเลิศลาพิษแย้มชุมพรอายุหกสิบปีนะฮะ
มีอาชีพขี่จักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็เป็นอดีตแฟนของคนตาย
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปหลังก่อเหตุเสร็จนะครับ
ทีนี้ตำรวจสอบปากคำเจ้าของบ้านก็คือนางชาววงมณีอายุหกสิบสี่ปี
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอเองกับผู้เสียชีวิต
รวมทั้งนายเลิศลาพิษมือปืนแล้วก็ญาติเนี่ยนะครับ
ก็คือทั้งหมดห้าคนนั่งดื่มเบียร์กันจนถึงตีสองดึกดื่นแล้ว
และทีนี้เจ้าของบ้านเองก็บอกอ้าวดึกแล้วแยกย้ายกันได้แล้ว
และทุกคนก็เลยแยกย้ายกันนะครับ
จากนั้นปรากฏว่านายจนุกิจผู้เสียชีวิตเดินไปเข้าห้องน้ำ
และอยู่นายเลิศลาพิษคนก่อเหตุเนี่ย
ชักอาวุธปืนออกมาจ่อยิงนางสาวสุชาดาอดีตแฟนหลายนัด
และเป็นจังหวะที่นายจนุกิจเดินออกมาจากห้องน้ำพอดี
พยายามไปยื้อแย่งปืนกับนายเลิศลาพิษ
ทำให้นายจนุกิจถูกยิงเสียชีวิตตามไปด้วยนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากกรณีที่นายเลิศลาพิษ
ผู้ก่อเหตุหึงหวงนางสาวสุชาดาอดีตแฟน
แม้ว่าทั้งคู่จะเลิกลากันไปแล้ว

ส่วนนายจานุกิจเพื่อนบ้านก็ถูกยิงไปด้วย

ก่อนที่จะโดนยิงซ้ำแหมฝ่ายหญิงอุตส่าห์ร้องขอชีวิตแล้วนะค่อยยอมแล้ว
ค่อยยอมแล้วนะฮะแต่ว่าผู้ก่อเหตุก็ยังกระทำนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องจัดชุดไล่ล่าในการติดตามตัว